ข้าวพื้นเมืองที่มีอยู่หลายสายพันธุ์นั้นนอกจากจะมีชื่อที่เป็นมงคลแล้วยังนิยมตั้งชื่อตามสีของข้าวบุคคลและสถานที่ปลูกดังนี้
ชื่อพันธุ์สีขาวเช่นขาวตาแห้งขาวตาไป่ขาวตาเจือขาวนางแจ่มขาวนางจีนขาวอุทัยขาวสุราษฎร์
ชื่อพันธุ์สีเหลืองเช่นเหลืองสุรินเหลืองปะทิวเหลืองตาน้อยเหลืองตาเอี่ยมเหลืองสะอิ่งเหลืองสร้อยทองเหลืองระยอง
พันธุ์ข้าวพื้นเมืองเหล่านี้มีความคงทนมีลักษณะประจำพันธุ์ชัดเจนและได้นำมาเป็นต้นกำเนิดผสมให้เกิดพันธุ์ข้าวใหม่ๆอีกมากมาย
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน